คุณครูนะหนุ่มคนนี้หนุ่มคนนี้
เขาบอกว่ามาปลูกสละอินโดแซมกับต้นกล้วย

รีบตามไปเลยนะคะที่สวนแห่งนี้อยู่บ้านยางตะมนต์บ้านยางอำเภอลำธเมนชัยจังหวัดนครราชศรีมา

ตามเจ้าของเข้าไปค่ะคือคุณสัตยาศิลาเกษตรกรนะคะผู้ที่ได้ลองปรับเปลี่ยนนาข้าว
มาเป็นสวนปลูกสละอินโด
แล้วปลูกแซมกับต้นกล้วยเห็นไหม นี่ยังไม่เห็นสละอินโดเลยเห็นแต่กล้วย
นี่ไงต้น แซมกันนี่ไง รอ
บอกเลยว่าผลผลิตดีมากแล้วเราก็ถามนะคุณสัตยาเป็นยังไงมายังไงเล่าสิ
คุณสัตยาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยปลูกปลูกข้าวทำนานี่แหละแต่เจอปัญหาภัยแล้งปัญหาน้ำท่วมบ่อยครั้งก็เลยขาดทุน
เอาล่ะไม่เอาละหันหลังให้นาข้าวหันมาทดลองปลูกสละเป็นสละอินโดพันชวาแล้วก็สละอินโดพันบอเนียว
ปลูกร้อยสามสิบต้นนะคะ แซมกับต้นกล้วยค่ะปลูกสลับกันไปแบบนี้นานประมาณสองปีแล้ว
ผลผลิตออกมาให้เก็บได้วันละ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมเลยนะคะคุณ ถ้าเป็นสัปดาห์เฉลี่ยสัปดาห์ละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัม
สละแบบนี้ เห็นแล้วใช่ไหม เคยแล้วนะ ใช่ เคยเคยกินด้วย มันจะกรอบ ฉ่ำหวาน
ถูกต้องเลยค่ะเขาบอกจะมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อถึงสวนนะฮะ
ขายในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทดีมากราคาก็ดีขายก็ดีด้วย
คุณสัตยายังบอกอีกว่าการปลูกกล้วยและสละอินโดผสมเป็นแบบนี้นะ
มันทำให้ต้นกล้วยเนี่ยกลายเป็นกล้วยพี่เลี้ยงอ่า ยังไงอะก็ให้ร่มให้เงากับต้นสละอินโดไง
พอแบบมีร่มเงาแดดรำไรปุ๊บสละก็ได้ผลดีนะเนื้อมากลูกใหญ่หนากรอบรสหวาน
แล้วยังมีหนามน้ำอ่อนเปลือกบางด้วยปอกง่ายค่ะคุณ
บอกเลยว่านี่แหละเป็นเคล็ดลับของเขาก็เลยทำให้สละอินโดที่เขาปลูกเนี่ยขายดิบขายดีสร้างรายได้ให้กับครอบครัว
แล้วเก็บผลผลิตได้ทั้งกล้วยทั้งสละอินโดไปขายได้ตลอดทั้งปี
มันดีตรงนี้แกะเปลือกออกมาเป็นอย่างนี้
สละที่เราคุ้นเคยมันจะนิ่มๆ ใช่ นุ่มๆเนาะมีกลิ่นกลิ่นค่อนข้างแรงนิด
หวานเปรี้ยวก็ว่าไปแต่
ก็ทำได้ดีเห็นไหมก็ปรับเปลี่ยนจากที่นาที่เคยมีปัญหามาเปลี่ยนซะ

คือประเทศไทยปลูกผลไม้ได้หมดเลยเนาะใช่ไหมมีอะไรอีก